ผู้หญิงทาเล็บแดงถูกฆ่าหันศพแล้วก็ไปทิ้งไว้ในคลองนะครับ
ที่พระนครศรีอยุธยาล่าสุดก็รู้บ่อแสว่าเป็น
ก่อสร้างแล้วคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของชู้สาวไม่ก็ความ
ขัดแย้งเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ พลตำรวจตรีธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงนะฮะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับลงพื้นที่ไปที่อำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาเย็นของเมื่อวานก็ไปประชุมติดตามความคืบหน้า
คดีฆ่าหันศพนะผู้หญิงทาเล็บแดงฆ่าหันศพเป็นชิ้นๆเหลือแต่ชิ้นส่วนเป็นโครงกระดูกในถุงกระสอบสองใบ
แล้วทิ้งไว้ในครองโคกมะยมภายหลังจากการประชุมนานกว่าสองชั่วโมง
พลตำรวจตรีธนายุทธ์ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเร่งทำงานเต็มที่เพื่อสอบสวนสืบสวนหาตัวคนร้าย
และยังคงต้องรอผลการชนสูตรจากแพทย์นิติเวศก่อน
ปมการสังหารตั้งเอาไว้ทั้งเรื่องของปัญหาส่วนตัวชู้สาวแล้วก็ความขัดแย้งทางธุรกิจก็หลายประเด็น
นะครับ ขณะเดียวกันช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยตำรวจภูธรอุทัยได้ประสานกับทีมนักประดาน้ำของมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ลงไปงมค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมในครองโคกมะยม
ขณะที่ชุดสืบสวนก็เร่งตรวจสอบตามหอพัก
คนงานห้องเช่าแล้วก็บ้านเช่าในพื้นที่

ยังขอข้อมูลการบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณจุดเกิดเหตุย้อนหลังไปเจ็ดวันเพื่อไปตรวจสอบ
จากนี้ก็ยังประสานไปยังพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อไปหาเบาะแสคนหายย้อนหลังหนึ่งเดือน
ชาวบ้านที่อาศัยในระแวกใกล้เคียงก็บอกว่า
เขาเห็นถุงที่ใส่ชิ้นส่วนศพมาเนี่ยตั้งแต่สิบแปดเมษายน
แต่ก็ไม่มีใครเอกใจเพราะว่าไม่มีกลิ่น
จนกระทั่งมีฝูงตัวเงินตัวทองไปรุมแทะ
แล้วก็มีคนหาปลาไปเจอเป็นกระดูกท่อนขาของมนุษย์
ก็เลยรู้ว่ามีชิ้นส่วนของคนนั้นถูกชำแหละซ่อนอยู่ในถุง
ล่าสุดจากการตรวจสอบลายนิ้วมือซึ่งได้
จากนิ้วโป้งข้างซ้ายที่เหลืออยู่ในถุงของศพ
พบว่าผู้เสียชีวิตคือนางจำปีหอมชวนอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวตำบลโคกศูนย์จังหวัดสาแก้วครับ
แล้วก็ต้องรอคำยืนยันจากญาติแล้วก็ไปเปรียบเทียบเรื่องของ
ดีเอ็นเอกันกับญาติก่อนเพื่อความชัดเจน
แต่เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยเคยอยู่กินกับสามี
ซึ่งเป็นอดีตทหารเกณฑ์คนหนึ่งที่สาแก้ว

แต่เลิกรากันไปแล้วก็ไปมีสามีใหม่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะครับ

ไปสอบถามญาติของผู้ตายทราบว่านางจำปีเนี่ย
ออกจากบ้านไปหางานทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ไม่เคยกลับบ้านเลยสองปี
สาเหตุที่ออกไปทำงานเพราะว่าติดหนี้นอกระบบอยู่ แปดหมื่น บาท
แล้วก็เป็นหนี้กองทุนเงินล้านอีกหนึ่งแสนบาท
ช่วงหลังญาติก็บอกว่าเห็นว่าเธอมีแฟนใหม่ไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ข่าวเลยว่ามาถูกฆ่าหันศพตาย
ก็ไม่รู้ว่าแฟนใหม่คนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
หรือไปเรื่องของหนี้นอกระบบแปดหมื่นบาท
ที่ไม่ยอมใช้เขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ